งูนี่แหละสามตัว
ก็ต้องให้พี่ผู้สื่อข่าว
คุณเอาเข้าใจภารกิจเขาเยอะ

ไปตรวจสอบบริเวณนี้กอไผ่ริมทาง

ในหมู่บ้านหนองไข่ไก่ตะบนบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
คุณโพรงใต้กอไผ่มันมีงูค่ะแล้วเป็นงูเหลือมตัวใหญ่เลย
สามตัวตรงไม่ไม่ก็สามตัวงอ

แล้วคุณขามันขดอยู่ในโพรงใช่ไหม
บ้านต้องทำไงรู้ป่ะจุดทูบ ขอคำมา ตามความเชื่อเลย
แล้วค่อยใช้เสียมาขุดปากโพรงตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นกว้าง
ขึ้น คุณค่ะต้องเหมือนแบบว่าทำพิธีเลยเพราะว่างูเหลือมนะ
จุดทูปขอคำมาเสร็จนะให้กู้ภัยใช้อุปกรณ์แห่เข้าไปในโพรง
เพื่อจะจับงูออกมา
แล้วคุณแต่ละตัวมันไม่เล็กนะ
เป็นงูเหลือมความยาวกว่าสามเมตร
คุณรู้ป่ะตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
อยู่กันได้ยังไง เออ ทำไมมันอยู่กันได้อะ แปลกไหม

แต่ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน

ชาวบ้านเขามองไปในโพรง

มันมีไข่อยู่เต็มโพรงเลยค่ะคุณ

นะโอ้ขนลุกเล่าแล้วขนลุก
หกสิบฟอง หกสิบฟอง

จะเลื้อยไปไหนบ้างขนลุกจริงเนี่ยพูดจริง

ยังก็ไข่เป็ด ดิฉันยิ่งกว่าไข่ไดโนเสาร์เลยอะในในหนังอะ คุณนึกออกป่ะแล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เออจริง
หมาที่เลี้ยงไว้สิบกว่าตัวแล้วเป็ดอีกยี่สิบตัวเคยหายไปแบบไร้ร่องรอยมาแล้วอะ คาดว่า
จะไปอยู่ในท้องไอ้เหลือมพวกนี้แล้วล่ะ นี่นี่น้องใบตองดูสิ

ใส่งูไปแล้วแล้วก็เอาไข่นี่นี่
เอาไข่มาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์

ของกลางหกสิบฟองอะเยอะเลยคุณ
กู้ภัยเขาจะนำงูทั้งหมดไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
แล้วก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านแล้วเป็นเส้นทางผ่านของชาวบ้าน
คือดูแล้วมันก็ดูเป็นป่าจริงแต่ว่ามันเป็นทางชุมชนนะคะ
ก็เกรงว่าเนี่ยมันจะมาแพร่พันธุ์ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ไข่ออกมาแล้วอะ
เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายกับลูกเด็กเล็กแรงไหนจะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกันอีกก็
อาจจะต้องไปปล่อยในเขตแบบอุทยานหรืออะไรอย่างนี้ที่มันไม่มีแบบชุมชน
เพราะว่าไข่อีกหกสิบฟองทำไงอะเอาไว้ไหนบ้านคุณว่างไหม
บ้านผมเออก็คงไปไว้อยู่ชั้นสองก็ได้พอดีไม่ค่อยมีคนอยู่
คุณอยู่ชั้น ผมอยู่ชั้นสาม
ตอนแรกหกสิบฟองเยอะมาก

คือตอนแรกที่ฉันสงสัยว่ามันก็อยู่ในที่ของมัน
เราต้องไปขุดหามันแต่พอฟังน้องใบตองเล่าแล้วก็เข้าใจได้
คือมันเป็นที่ชุมชนเป็นเส้นทางตรงชุมชนนะ
ค่ะนะขนลุกอะ

ให้มันอยู่อย่างปลอดภัยเราเองก็ต้องปลอดภัยด้วยเช่นกัน